เราเห็นคลิปน่ารักน่ารักกันมาเยอะแล้ว

ไปดูซิว่าสัตว์ตัวนี้เขาจะแปลกกว่า
เรื่องเดิมๆที่เรานำเสนอกันอย่างไรบ้างคะ
เอากันแบบนี้กันเลยทีเดียวค่ะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องบนรถยนต์คันหนึ่งนะคะ

ตัวใหญ่ด้วยค่ะ ขี่คอ จริงตัวใหญ่มาก
ขี่คอเกาะหลังซ้อนท้ายรถจักรยานนะคะ
โดยก็เอาขาหน้าพาดบริเวณบ่า
ขณะที่ขาหลังก็เอาไว้ เกาะ กอด เอว
คือขาหน้าพาดบ่ายไม่เท่าไหร่

ใช่แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาก็นะแข็งแรงนะเป็นจักรยานแบบนี้
ก็เอาจักแร้นี่แหละค่ะหนีบขาของ เจ้าแพะตัวนี้เอาไว้นะคะกันร่วง
น่าแปลกตรงที่เจ้าแพ้ตัวนี้เนี่ยนิ่งไม่กระดุกกระดิก
ให้เจ้าของเสียสมาธิแม้แต่น้อย
ก็แปลกขนาดนี้ทำเอาคนผ่านไปผ่านมาก็งงกันสิคะ

เราจะไม่เห็นสำนวนไทยที่ว่าจับแพ้ชนแกะ

แล้วตัวมันใหญ่มากแล้วขามันอยู่ได้ไงมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ย

เออนะคะ แปลก ดี แปลกดีเลยนำมาฝากคุณผู้ชมในเช้าวันนี้นะคะ เก๋ จัง ครับ